โอ้ยได้จังใดก็ตามมาแล้วค่ะได้เวลามาแล้วค่ะ
ได้เวลามาเจอกับคุณผู้ชมแล้วมา
หันทางซ้ายงวกซ้ายปึ๊บงวกขวา

โอ้ยมีแต่รถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
มลพิษมันเต็มถนนไปหมดเลย
คุณยายอยากจะแนะนำว่า
มาช่วยลนลงเรื่องนี้กันหน่อยไหม
ใช้ยานพาหนะที่ที่มันไม่ก่อมลพิษ
อะ นึกไม่ออกเหรอ
ขี่เกวียนไงเมื่อกี้มีคนขี่เกวียน
ไปทำงานไปเรียนนี่แหละเอาไปไปดู

ไปเรียน

ดูสิ โอ้ย น่ารักมากเลย

แล้วก็เขาก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์แต่อย่างใด
นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
คือเด็กเนี่ยจากโรงเรียนสูงเนินพิทยาคมจังหวัดบุรีรำ
เขาบอกว่าในชีวิตประจำวัน

ขนข้าวขนของอยู่แถวบ้าน

แล้วมันดีสุดไปเลยนะคะ

ก็ผูกน้องเล็มย่ากินอยู่แถวนั้น

คุณยายคิดว่าเป็นความคิดที่ดีเลยเห็นไหม
เนี่ยช่วงพักเที่ยงก็เลยเดินออกมาหา

ต้นคิดเนี่ยเขาชื่อน้องแต้ม

นายแล้วเนอะอะหลานแต้มมีความคิดดีมากเลยนะ

ว่าคุณตาภูมิใจมาก

และตอนนี้นะเขาภูมิใจในตัวเองด้วยแหละ
ติมน้ำมันขี่มอเตอร์ไซค์ปาดปาดมาเรียน
และนอกจากนี้ยังได้เงินด้วยนะ
เขารับงานแห่อีเวนต์ต่างอะ

แล้วก็ช่วยดูแลน้องควายแล้วก็น้องบรรดาน้องวัวด้วยนะคะ
ส่วนใครที่จะเอาไปเรียนแบบคุณยายไม่ว่าเลย
เพราะเป็นความคิดที่ดีมากลดมลพิษค่ะ

เห็นไหมที่คุณยายไออยู่แบบนี้นะ
คุณยายกลัวถึงหรือว่าคุณยายจะป่วย
โดยเฉพาะปีที่ผ่านมากับปีนี้มันชัดเจนมากเลยนะ
ให้ทายให้ทายเล่นๆว่ารถยนต์ในประเทศไทยเนี่ย
มีปริมาณเท่าไหร่ดูสิน้อยใช่ไหมล่ะ
มากกว่า สี่สิบสอง ล้านคัน
เอาเฉพาะในกรุงเทพมหานครก็ปาเป็นร้อยสิบเอ็ดล้านกันแล้ว
ตายแล้วจะอยู่กันยังไงต่างจังหวัดสามสิบเอ็ดล้านคัน
นี่ที่ให้ดูเนี่ยไม่นับรวมมอเตอร์ไซค์เด้
มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวก็ปล่อยมลพิษเหมือนกัน
คุณยายมีสถิติอีกอย่างหนึ่งจะมาบอกเรื่องคนป่วย

มกราคมมีนามกราถึงมีนาคม
คนป่วยเฉพาะจากโรคทางเดินหายใจจากมลพิษเนี่ย

อาจจะเป็นอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้

กลุ่มโรคทางเดินหายใจกลุ่มโรคผิวหนังอักเสบ
และกลุ่มโรคตาอักเสบค่ะ
เออใครจะใช้วิธีไหนในการลดมลพิษ

ขอเลือกใช้ควายเกวียนต่อไม่ทัน
เอียนต่อบ่ทัน ขอขี่ควายไปซื้อปลาขอในตลาดก่อนนะคะ
เออไปลูกพีเตอร์ไปลูกไป
ไปลูกไปไปไป เออ
เออไปทางนู้นลูกไปทางนู้นตลาดอยู่ทางนู้นหลุด เออโอ้ย เอาเดินดีๆลูกเดินดีๆอย่าแก่เลย